ยังอยู่ที่ประเด็นการกักตุนหน้ากากอนามัยนะคะคุณผู้ชมของคนสนิทนักการเมืองท่านหนึ่ง

เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีคลิปปรากฏอยู่เนี่ยค่ะ
ซึ่งคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นคลิป
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ซึ่งตัวพี่พีชเองก็เตรียมเข้าไปแจ้งความเอาผิดนะ
เนื่องจากว่าทำให้ตัวเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

ไม่อยากให้มีคนเข้าใจผิดค่ะ
ถ้าสังเกตจะเห็นว่ากล้องเนี่ยเขาเดินมาหาผม
เราก็จะเดินออกไปแล้วไปคุยกันตรงอื่น

เขาจะต้องคุยกับผมเรื่องนี้ตรงนั้นเลย
ผมจะแจ้งความเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ
การเอาผิดเขาเนี่ยมันอาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ
แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือปกป้องตัวเอง
ให้พ้นจากมณฑินหรือสิ่งที่เขาพยายาม
ที่จะยื่นมาให้ถึงตัวเรา
ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น

บอกว่าตรงนี้เป็นจุดถ่ายละครหรือยังไงเนี่ยนะคุณนะ